จากเรื่องของโควิดเรามาติดตามข่าวอื่นกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มรับส่งของนะครับ
ปรากฏว่าขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปจอดบนทางเท้า
คันหนึ่งจะลงจากทางเท้า
แล้วก็ใช้เหมือนไอ้ตะแกงที่ลงทางเท้าอันเดียว

แต่ว่ามีคันหนึ่งก็รับส่งของเหมือนกันแล้วฮะ

คันหนึ่งจะขี่ขึ้นคันหนึ่งจะขี่ลง
ไม่ยอมกันครับจนมีเหตุทะเลาะวิวาดกัน
และมีการแทงกันจนอาการสาหัส

แล้วก็ท่ามกลางสายตาของประชาชนที่เขาตกอกตกใจ

เป็นการใช้อาวุธมีดในมือแทงกันหลายแผลเลยล่ะครับ
ภาพจากคลิปจับภาพขณะที่นายอัครพรบุญแต้ม
ซึ่งเป็นนุ่มเคอรี่วัย สามสิบเอ็ด ปีสวมใส่เสื้อสีเหลือง
กำลังทะเลาะวิวาสกับนายธนวัฒน์โพคานุ่มแกรปฟู้ด
ใส่ชุดสีชมพูวัยยี่สิบหกปี

ปากซอยประชาอุทิศสี่สิบสามแขวงบางมด

คนที่อยู่ในร้านกาแฟถ่ายไว้ได้คุณ

ตกอกตกใจแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ
หลังการต่อสู้กันชุลมุนแล้วก็แยกกันนะครับ
ปรากฏว่านายอัคราพรพลาดท่าครับ
ถูกนายธนวัฒน์ใช้มีดพกสั้นเนี่ย
จ้วงแทงตามร่างกายถึงแปดแผล
เลือดไหลท่วมตัวนั่งรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น
ประชาชนที่เขาผ่านไปผ่านมาและเห็นเหตุการณ์นะตอนแรกบอกว่า
นายอัครพรซึ่งถูกแทงจนเลือดท่วมตอนแรกนะคุณ
เขาจะขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ย

แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกขี่ไปไม่ไหวหรอก
เพราะว่าเลือดท่วมออกมาขนาดนี้ลงมานั่งพักก่อน
และชาวบ้านเขาพยายามช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยนะครับ
ทั้งกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านพลเมืองดีต้องช่วยการประถมพยาบาลอย่างเร่งด่วน
คนเจ็บเสียเลือดมากนะครับ
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะมีอาการช็อกหมดสติหลายครั้ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยกันหามขึ้นเปรย์
นำส่งขึ้นรถพยาบาลนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจสนราชบุรณะนะฮะก็รุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบนายธนวัฒน์หนุ่มมือมีด
ที่ถูกพลเมืองดีก็ช่วยกันจับไว้นะฮะ ค่ะ

เพราะว่าโดนมีดบาดที่มือ
เขาก็รอมอบตัวอยู่ในสภาพที่อย่างที่บอกไป
คมมีดเข้าที่มือข้างขวา
นายธนวัฒน์ก็บอกว่า
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนแทงนายอัครพร
สาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาดกัน
ก่อนหน้านี้นะฮะเขาขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียน
กไก่ฝฝสี่สองสองสี่ กรุงเทพมหานคร
เอามาจอดที่ฟุตปาดตรงนี้
แล้วก็รับของจากอะไรร้านค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว

รถของนายอัครพร
ซึ่งเป็นในส่วนของหนุ่มเคอรี่นะคุณ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียน เก้า กไก่ฮนกฮูก หนึ่งห้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานคร จะเลี้ยวขึ้นมาจอดบนฟุตปาท มันก็เลยสวนกัน อืม
คันหนึ่งจะลงคันหนึ่งจะขึ้น

หนุ่มกราฟฟู้ดจะขี่ลงจากฟุตปาดจะลงถนน
หนุ่มเคอรี่ขี่จากถนนจะขึ้นฟุตบาท
แต่ทีนี้ครับทะเลาะกันนะฮะเถียงกันนะฮะ
จนกระทั่งชักมีดออกมาแทงกันนะครับ
ผมกำลังจะออกจากซอยใช่ไหมครับอ่าแล้วเขาก็
ให้เขาก่อนให้เขาขึ้นมาใช่แล้วไงพอเขา

ว่าพี่ทางเนี่ยเหลือขนาดนี้พี่ไป

นี่มันก็เยอะแล้วนะพี่พี่เข้าไป

ครับเขาบอกว่ามึงมาใส่เดี่ยวกูไหม อ่า ผมก็เลยลงมาผมก็เลยบอก พี่ ค่อยคุยกัน
แล้วตอนนี้เขาโทรหาคนในซอยไงคนในในซอยครับเขารู้จักคนในซอย พอเหมือนเขารู้ว่าผมอะ อ่า
จากคนในซอยเขาก็เลยท้าผมเลย อ่า ทีนี้มึงเอากับกูไหม อ่า อ่า ผมก็เลยบอกยังไงก็ได้พี่ อ่า อ่าผมยังไงก็ได้ ผมยังเรียกเขาพี่อยู่เลย อ่า ครับผมแล้วทีนี้เขาวิ่งมาต่อยผม อ่า ผมก็เลยต้องชักมีดออกมาครับ ต่อยเราก่อนครับ กล้องมีครับกล้องมีเขาต่อยเราก่อนเหรอ ต่อยโดนไหมแต่ผมใส่หมวกกันน็อกเขาต่อยแถวหน้าผมครับ กล้องมีครับไปดู อ๋อเหรอ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
คือเขาตัวเล็กกว่าเขาบอกเขาสู้ไม่ได้

ส่วนแม่ค้าร้านกาแฟก็เปิดเผยบอกว่าเธออยู่ที่ร้านกาแฟตรงนี้แหละ
เห็นจะเห็นกับตาเลยนะตอนแรกเห็นเขายืนเถียงกันอยู่
ประมาณว่าอีกคนจะขึ้นอีกคนจะลง
แต่ไม่มีใครยอมใครเถียงกันสักพักหนึ่งก็นึกว่าจะเคลียร์กันได้นะ
แต่ทีนี้ทั้งคู่ลงจากรถครับแล้วก็ชุลมุนต่อยกันไปมา
แม่ค้าร้านกาแฟเห็นเรื่องไม่จบไหมคุณ
แล้วก็ถ้าจะไม่ดีแล้วก็เลยรีบหนีเข้าไปข้างหลังร้าน

เผื่อทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีปืนเอาปืนมายิงกันเธอก็เลยกลัวนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่านายธนวัฒน์ซึ่งเป็นนุ่มกราฟฟู้ดตัวเล็กกว่าเนี่ย
แทงนายอัครพรซึ่งเป็นนุ่มเคอรี่
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐาน
นำตัวของนายธนวัฒน์ผู้ก่อเหตุ

ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
ใจเย็นกันนะอย่าใจร้อนกันนะ